สุราธานีครับเรื่องบ้านเช่านี่แหละฮะ โอ้โหพอเจ้าของบ้านเช่า อื้อฮือ
เห็นว่าคนเช่าย้ายออกไปแล้วจ้างคนงานมาทำความสะอาด
เก็บขยะอันนี้มันก็มีอยู่เหมือนกันขยะเขาบอกโอ้รกเลยฮะ
แต่มันมีถุงถุงหนึ่งคุณผู้ชม ส่งกลิ่นเหม็นมาก
แกะมาดูซากกระดูกทารกฮะ นี่เลยเป็นซากแบบนี้เลย โอ้
พีคกว่าขยะเต็มห้องเยอะเลยนะ โอ้โห เป็นบ้านเช่าในพื้นที่
หมู่หกตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยที่สุราษฎร์ธานีครับ ครับ
ที่ไปเจอเนี่ยคือในห้องน้ำนะ ถุงที่ห่อโครงกระดูกทารก
มีอะไรบ้างล่ะส่วนกระโหลกศีรษะก็มีกระดูกซี่โครง
แล้วก็กระดูกอวัยวะบางส่วนห่อไว้ในผ้าอ้อมอยู่ในถุงดำอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็มีของเล่นเด็กอีกหลายชิ้นห่อรวมกันไว้ครับ
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าเลยคนที่เล่าก็คือคุณชัยวัฒน์อายุยี่สิบสี่ปี
เป็นคนงานที่เจ้าของบ้านเช่าเนี่ยจ้างมาทำความสะอาดนั่นแหละ
หลังจากที่คนเช่าคนเก่าย้ายออกไปครับคุณชัยวัฒน์คนทำความสะอาดก็บอกว่า
ในห้องนี่นะรกเหลือเกินข้าวของเยอะขยะเพียบ
ไว้เต็มห้องเลยระหว่างที่เขาเก็บของไปทิ้ง
ไปเจอถุงดำวางไว้ในห้องน้ำกลิ่นเหม็นสาบเหม็นเน่าเลย
เปิดดูปุ๊บ พังงะครับเจอซากกระดูกก็รีบแจ้งตำรวจสภ.บ่อผุดเนี่ย
ตรวจสอบหน่อย เบื้องต้นตรวจดูแล้วเป็นซากโครงกระดูกทารกครับ
คุณผู้ชม อายุคันประมาณสัก ห้าหก เดือน โอ้โห ครับ
ห้าหกเดือนนี่ใกล้คลอดแล้วนะ ซึ่งต้องนำไปชันสูตรอย่างละเอียดครับ
ตำรวจบอกเพื่อจะหาสาเหตุการเสียชีวิตของทารกที่แท้จริง ต่อไป ค่ะ
แล้วก็เร่งติดตามคนเช่าคนเก่าซึ่งทราบว่าเป็นชายหนุ่มและแฟนสาว
อาศัยอยู่ประมาณสองปีที่ห้องแห่งนี้แต่ระยะหลังๆคุณผู้ชม
ค้างค่าเช่าครับ ไม่จ่ายค่าเช่าเจ้าของห้องก็เลยขอให้ย้ายออกไป
แล้วคนเช่าเนี่ยก็เลยทิ้งข้าวของเอาไว้ย้ายออกไปได้สองเดือนแล้ว
เดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะติดตามตัวมาสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงกระดูกทารกหรือไม่อย่างไร
คาดว่าอีกไม่นานครับเดี๋ยวตามตัวมาได้แน่นอน
เพื่อนบ้านก็บอกให้ฟังแบบนี้ว่าสองคนนั้นน่ะนะหนุ่มกับแฟนสาวเนี่ย
จะไม่ยุ่งไม่สูงสิงไม่สูงสิงกับใครเลยฮะรู้แค่ว่า
ผู้หญิงเนี่ยเป็นชาวนครศรีธรรมราชทำงานอยู่หาดเฉวง
ส่วนผู้ชายเป็นคนเหนือคือข้อมูลเนี่ยน้อยมาก รู้แค่ นี้เลยเนี่ยค่ะ ก็คือ
ภาพทางด้านขวามือเนี่ยนะคะ เออ ใช่ โอ้โห ทิ้งซากโครงกระดูกทารกไว้นะ ค่ะ